ก็มีคลิปหลุดออกมานะเป็นคลิปที่เหมือนลักษณะมีอะไรกับแฟนนุ่มในห้องครัว
ใช่หรือเปล่าเนี่ยคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้ฮือฮากันเลยนะคะ อืม
แม่น้ำหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าต้องมีการชี้แจงนะคะ
บอกว่าคือมันไม่ใช่เธอนะ
ถ้าเกิดว่าดูจากสรีระโต้ทีละจุดเลยนะ
แม่น้ำหนึ่งคือส่วนสูงของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่คะ

แต่ผู้หญิงในคลิปเสื้อสีชมพูเนี่ยไม่น่าจะใช่
ดูน่าจะสูงกว่าแม่น้ำหนึ่งแล้วน่าจะแบบอวบกว่า
แม่น้ำหนึ่งมีลักษณะคือตัวเล็กอะค่ะโครงหน้า

จุดอื่นอีกจุดอื่นก็ไม่ใช่
ฟังเธอพูดเองละกันคุณผู้ชม หน้าหนูอะนะ มันจะหัก
กว่าคนในคลิป เอามึงขำทำไม คนในคลิปนมใหญ่ ตบปากตัวเองอยู่นี้เลยนะ โอ้ย คนในคลิป คนที่อยู่กับน้ำหนึ่งจริงๆจะต้องรู้ว่าน้ำหนึ่งไม่มีนมค่ะ
ที่คุณเห็นนั่นคือฟองน้ำ
ถ้าไม่ใส่ฟองน้ำคือหัวนมเท่าหัวนิ้วโป้ค่ะ

ผัวฉันน่ะนมใหญ่กว่าฉันอีก
อันนี้คือฉันตัวจริง ฉันตัวจริงจะต้องมีแต่หัวนม

แม่น้ำหนึ่งพูดตรงไปตรงมา

พยายามจะชี้แจงว่าในคลิปที่เป็นคลิปหลุด

คลิปดังกล่าวเนี่ยเพราะเป็นการ